ทีนี้บางคนนะคะตอนไม่ใช้คำว่าบางคนแล้วใช้คำว่าหลายคนตอนนี้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากในพื้นที่ที่ตัวเองอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลมันเต็ม
บางคนตัดสินใจเดินทางกลับบ้านหวังว่าจะมีเตียงรักษานี่นะคะ
แม่ลูกคู่หนึ่งค่ะอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
พอคุณแม่ตรวจเชื้อพบว่าติดโควิด สิบเก้า
พอไปถามโรงพยาบาลในพื้นที่บอกว่าเตียงเต็ม
ตัดสินใจพาลูกเลยค่ะคือยังไม่แน่ใจนะว่าลูกติดโควิดหรือยังเนี่ยนะคะ
แต่อยู่ด้วยกันคุณแม่เขาก็กลัวลูกติดนะคะ
พาลูกไปด้วยกลับบ้านเกิดที่อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็เต็มอีกไม่รู้จะไปไหนเลยค่ะ
คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่คำว่าเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนี่ย
แม่ลูกทั้งสองคนกลับบ้านก็ไม่ได้ค่ะ
กลัวญาติที่รออยู่ที่บ้านจะติดก็เลยต้องอยู่ที่จุดนี้ริมถนนค่ะ
นั่งรอโรงพยาบาลอยู่ริมถนนแบบนี้นะคะ
ข่าวนี้ได้รับแจ้งจากนายอำนาจไหลล้นค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดตำบลกุยบุรีนะคะ
บอกว่ามีสองแม่ลูกมานั่งรอรถกลับบ้านอยู่ที่สาราที่พักผู้โดยสารที่สามแยกหนองหมูค่ะ
คนเป็นแม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะคะ
เมื่อไปถึงค่ะผู้ใหญ่บ้านเจอแม่กับลูกสาว
ลูกสาวนี่อายุสิบแปดปีนะคะนั่งอยู่ในสาลาค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านเข้าไปสอบถามอย่างระมัดระวัง

ประมาณห้าเมตรก็ต้องคุยกันเสียงดังหน่อย
หลังจากนั้นค่ะจับใจความได้ว่า
ทั้งสองคนอยู่ที่สมุทรปราการแม่ติดเชื้อแล้ว
ส่วนลูกยังไม่ได้ตรวจแต่ลูกบอกมีอาการแล้ว
ก็คือลิ้นไม่รับรส
ทั้งคู่ตัดสินใจค่ะติดต่อกลับมาที่ญาติ
ประสานโรงพยาบาลกุยบุรีบอกจะกลับมารักษาตัวใกล้บ้าน
โรงพยาบาลยินดีรับโดยมีรถของกู้ภัย
ร่วมโครงการส่งผู้ป่วยกลับภูมิลำเนา
แต่พอใกล้จะถึงบ้านติดต่อทางโรงพยาบาล
คอนเฟิร์มอีกครั้งบอกเดี๋ยวจะเข้าไปรักษาแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่ติดต่อมาค่ะ
โรงพยาบาลบอกมาว่าอย่าเพิ่งเข้ามาได้ไหม
ตอนนี้เตียงเต็ม เออเนี่ยครับ
เป็นสิ่งที่แม่ลูกคู่นี้แบบสงสัยมาก
ก็ตอนแรกที่ติดต่อครั้งแรกบอกมีเตียง

ค่ะเอาฟังเรื่องนี้กันต่อสักนิดนึงนะคะ

กลับบ้านก่อนได้ไหมสักหนึ่งคืน
ถัดมาค่อยเข้ามาตรวจรักษาใหม่
ด้านนายอรุณชัยสมมิตรผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกเป็นอีกหนึ่งคนนะคะ
ที่เดินทางมาที่จุดที่แม่ลูกนี้อยู่ด้วย
ก็เอาอาหารเอาเครื่องดื่มมาให้ทั้งคู่แล้วก็บอกว่า
พ่อสามีของหญิงผู้เป็นแม่รู้จักกับเขา
ก็ขอความช่วยเหลือเข้ามาต้องการรถรับสองแม่ลูกกลับที่พักบ้านญาติ
ห่างจากจุดที่เขานั่งอยู่กันสองคนสามสิบกิโลเมตร
เพราะโรงพยาบาลให้เหตุผลที่บอกว่าเตียงเต็มเพราะจู่มีคลัสเตอร์ใหม่ที่กุยบุรีเกิดขึ้น

ผู้ใหญ่บ้านเองก็เลยจัดรถมารับทั้งคู่ไปค้างอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ไม่ใช่ให้มานั่งอยู่ที่สาราริมทางแบบนี้นะคะ
ทีนี้นำเสนอไปแล้วก็ต้องไปดูฝั่งของโรงพยาบาลบ้าง

ทีมข่าวของเราสอบถามไปยังโรงพยาบาล

เอานับจนถึงตอนนี้นะคะยังไม่ได้ไปรับผู้ป่วย
แต่ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
จะมารับผู้ป่วยทั้งสองคนเข้าระบบการรักษาของโรงพยาบาลแน่นอนค่ะ
โรงพยาบาลเขาก็ขอเวลานะคะในการเคลียร์เตียงประมาณหนึ่งวันกว่าค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะฮะเพราะว่าโรงพยาบาลบอกว่า
ตอนที่สองแม่ลูกยังมาไม่ถึงพื้นที่เตียงมันยังพออยู่
แต่ทีนี้มีคนที่ต้องรับการรักษาก็เหมือนตัดหน้ากันแหละครับ
เพราะว่าคนป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ก็มีอยู่เช่นเดียวกันนะครับ